ยังอยู่ที่จันทบุรีเมื่อกี้เห็นความยากลำบาก

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
เขานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในน้ำ
คาดว่าโรคของเขาที่โรคประจำตัว
ลมชักน่าจะกำเริบครับ
ครับ ผู้ชายคนนี้ล้มไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
คือเขาเหมือนจะก้มหยิบอะไรสักอย่างในตัวเขา
ในกระเป๋าเขาที่เขาสะพายอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ยืนอยู่แล้วก็เริ่มมีอาการแล้ว
เริ่มมีอาการตอนแรกนึกว่าไฟดูดนึกว่าไฟช็อต
ไม่ใช่ครับเนี่ยฮะลงไปชักกระตุกอยู่ในน้ำ
นี่แหละครับ เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นนะครับ
จนกระทั่งตำรวจแล้วก็กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยู
ธรรมสถานจันทบุรีไปตรวจสอบ
ไปเจอศพลักษณะนอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำหน้าอาคารพาณิชย์ครับ

พบกระเป๋าสะพายสีดำลอยอยู่บนเหนือน้ำ
แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยพบบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนายกมลลิธรรม
อายุสามสิบแปดปีนะครับเขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามหกทับห้า
ถนนเทศบาลสายสามตะบนขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ในกระเป๋าไปเจอยานี้นะฮะใครเป็นโรคนี้เนี่ยยานี้จะติดตัว
เฟนิโทอิน หรือว่าไดแลนติน ไดแลนตินเป็นยากันชักกระตุกครับ
ใช้ป้องกันสำหรับคนที่เป็นโรคลมชักอย่างเร่งด่วน
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายนะครับ
เขาเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงได้
เบื้องต้นคาดว่าโรคลมชักกำเริบนะครับอาการชักแล้วก็คว่ำหน้าลงในน้ำ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
กู้ภัยนะครับนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับ
เพื่อให้แพทย์ตรวจชนะสูตรยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
สอบถามนางสมศุกร์และนายคมศิลลิธรรมเป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ทราบว่า คือเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักครับ
ต้องรับประทานยาเป็นประจำก่อนหน้านี้ไปบวชพระนะครับ
ออกมาอยู่บ้านได้สักสองเดือนนะครับก็ออกจากบ้านไปหางานทำ
อาศัยอยู่กับเพื่อนที่ตัวเมืองจันทร์นะครับแล้วไม่เคยกลับมาบ้าน
จะมาทราบก็ตอนตำรวจนะครับติดต่อมาในช่วงสายของวันนี้
ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะคือไปเกิดอาการแล้วก็ล้มเป็นลม
ตรงจุดที่น้ำท่วมพอดีนะคะ